จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้แบบสุขสบายแล้วนะครับไม่ใช่นะ
เพราะหนึ่งผมก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรเลยนะครับ ผมก็คิดว่า
แล้วผมก็ยังคิดว่าความสามารถของผมยังทำงานอื่นได้
ผมก็หาเงิน ในแบบที่สุจริตชนทำ

แล้วก็พยายามที่จะเรียบร้อยนะ
ถึงแม้ว่าความเป็นตัวเองจะหายไป
แต่ว่ากำลังใจที่เขาเป็นห่วง

ในชีวิตที่ผมเคยประมาทมาก่อนเคย ทำชีวิตเละเทะมาก่อน อืม
ผมก็ไม่อยากจะทำให้ใครเขาผิดหวังกับกำลังใจที่ส่งมา

คือจริงๆไม่มีอะไรครับผมเนี่ย ผมเนี่ยคือประมาณว่าเคยไปหาพี่หนุ่มกรรชัยที่ช่องสาม
ครั้งแต่ไม่เจอแต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
จะพบเขาเพราะว่าเขางานยุ่งเรารู้นะใน เป็นเจ้าพ่อสื่อช่องสามใช่ไหมฮะ
ก็อยากจะจริงๆแล้วผมจะเอาสมเด็จไปให้
เพราะว่าผมผมผมบวชผมบวชบวชมาแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ผมอยากเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง
แล้วผมมีนิสัยว่า ผมเนี่ย เป็นคนชอบให้พระ
จะเอาพระพระสมเด็จไปให้พี่หนุ่ม
แต่ว่าด้วยด้วยความที่พี่หนุ่มยุ่งกับกับงานของเขา
ธรรมดานะครับใน ก็คือเข้าใจตอนนี้ก็คือได้เคลียร์กันได้มีเพื่อนเป็น ใช่ครับก็ก็คือ คือ คือเพื่อน เคลียร์อย่างนี้ดีกว่าให้ ชัดเจน
จริงแล้วก็เก็บเงินไว้เพราะว่าตอนนั้นผมมีสายกฐินทั่วประเทศ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พี่ที่รวบรวมกฐินก็เป็นนักธุรกิจด้วย
เพราะฉะนั้นผมได้ร่วมกฐินกับเขาจริงๆครับ ครับผมก็ เคลียร์เคลียร์กันแล้ว
เคลียร์กันแล้วแล้วก็กับเพื่อนคนนั้นก็บอกว่ากลับมาทานข้าวกันได้